คุณผู้ชมคะหลังจากเสร็จภารกิจนะคะในการกู้ภัยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวง
ทีมนักประดานน้ำทีมกู้ภัยที่เขามาจากต่างประเทศเนี่ยก็ ทยอยเดินทางกลับครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติอาจารย์เป็นชาวจังหวัดเชียงราย
อาจารย์เขาบอกว่าตอนแรกเตรียมเอาไว้แล้ว

นักประดานน้ำนักกู้ภัยที่เขามาจากต่างชาติ
เอาไว้ให้เรียบร้อยแต่ก็จังหวะบังเอิญพอดี
ท่านผอบทบไปบอกว่าเนี่ยอยากจะซื้อภาพของอาจารย์
เอาไปให้เป็นของที่ระลึกกับชาวต่างชาติที่เขามาช่วยเรา
อาจารย์เลยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องซื้ออาจารย์ให้เลย

ใช่ค่ะอาจารย์ให้เป็นรูปลิงที่เป็นนักสัตว์นะคะ
ปีวอกอย่างนี้ค่ะเป็นรูปวาด
ก็มอบให้ไปเลยนะคะอาจารย์บอกว่าลิงมีความหมายดี
เป็นความหมายเหมือนกับคล่องแคล่วว่องวัย
เหมือนกับทีมกู้ภัยมีอิทธิฤทธิ์เหมือนฮานุมานอะไรแบบนี้ค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินะคะ
สาขาทัศนสินจิตรกรรมประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็เนี่ยค่ะเอาผ้าที่วาดรูปลิงหนึ่งในสิบสองนักสัตว
แสดงให้กับผู้สื่อข่าวดูเป็นแบบนี้นะคะ
ก็จะมอบให้กับนักประดาน้ำทีมกู้ภัยจากต่างชาติ สามสิบสาม คน
ก็คือมอบผ่านท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
เพราะว่าพอเสร็จสิ้นภารกิจเขาก็แยกย้ายเดินทางกลับประเทศกัน
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าก่อนหน้านี้เตรียมเอาไว้แล้ว
จริงเตรียมเอาไว้แล้วค่ะแต่ว่าจังหวะพอดี
ที่ท่านผบทบก็ให้ทหารประสานไป
ขอซื้อภาพของอาจารย์มอบให้กับนักประดาน้ำนานาชาติ
ไว้เป็นที่ระลึกอาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อ

ภาพวาดรูปลิงเป็นหนึ่งในสิบสองนักสัตว์นะคะที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรวดเร็ว
ไม่ว่าจะเป็นการปีนปลายขึ้นเขามุดถ้ำ

เปรียบเสมือนกับทีมกู้ภัยมีอิทธิฤทธิ์เหมือนฮานุมาน
นี่ค่ะก็ภาพนี้นะคะใช้เทคนิคซิลสกรีนนะคะ
อาจารย์บอกว่าต่างชาติเขารู้ดีแหละว่า

อาจารย์ทำมาแค่เก้าสิบเก้าภาพเท่านั้นค่ะ
คือเป็นภาพปีนักษัตริย์เป็นลิงอะ เป็นลิงแล้วก็เป็นปีเกิดเป็นปีลิง
เป็นรูปที่ จริงๆแล้วทำตั้งสิบสองรูปด้วยกันก็เลือกเอารูปลิงเพราะว่า
เขาต้องปีนป่าย มันเหมาะกับเหมาะกับเป็นที่ลึกว่า
เขาต้องปีนป่ายเขาต้องมุดเขาต้องรวดเร็ว
เป็นสัญลักษณ์แห่งความรวดเร็วฉับไวฉับพลัน
แล้วก็ เหมือนหนุมานอย่างเงี้ยช่วยโอ้ช่วย
แบบมีอิทธิฤทธิ์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแบบนี้
ก็เลยเอาปีลิงเนี่ยให้มอบให้เขาซึ่งเป็นที่ลึกให้เขา
ลึกถึง นะประเทศไทยเรามีรูปของรูปรูปของศิลปิน
ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยติดบ้าน เขาก็ลึกลึกถึงประเทศชาติของเรา
ใช่ไหมแล้วลึกถึงถ้ำลึกถึงอะไร ให้แก่ลูกหลานเขา
ซึ่งเป็นของมีค่านะ มอบให้เป็นตัวแทนเป็นของของประเทศอะไรของประเทศไทยเรา
เป็นตัวแทนของชาวไทยมอบให้แก่ฝรั่ง
ที่ทำคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองเรา นะอันนี้อยากทำอย่างนั้นนะ
เนี่ยค่ะสำหรับภาพวาดนี้นะคะเป็นภาพชุดใหม่ที่เพิ่งทำขึ้นมานะคะ
มี สิบสอง แบบ อาจารย์เฉลิมชัยก็เซ็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ภาพชุดนี้เนี่ยยังไม่เคยเอามาขายยังไม่เคยให้ใครมาก่อน
ก็เลยเป็นชุดแรกที่มอบให้กับนักประดาน้ำนานาชาติไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
แต่ละคนที่เดินทางมาที่ถ้ำหลวงนี่ก็เป็นนักประดาน้ำหรือว่านักดำน้ำที่ต้องเป็นนักดำน้ำในถ้ำนะ
ลักษณะของการเชี่ยวชาญในพื้นที่ในถ้ำที่ยากลำบากนะครับ